ว่าเป็นงานบุญใหญ่งานไหว้ครูของคณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะทางคณะระเบียบวาธศิลปนำทีมโดยพ่อเอกค่ะ
เต้ายองค่ะคุณท็อปนารากรนะคะ
แล้วก็ลูกวงอีกเพียบตามภาพที่เห็นหน้าจอค่ะ
แต่งชุดขาวนะคะเดินทางมาร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีค่ะ
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเคารพสการะบูชาต่อครัวบาอาจารย์ค่ะ

เพราะว่าเป็นปีครบรอบ หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์เลขสวยนะ

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก่อนเริ่มพิธีไหว้ครูค่ะ
เหล่าลูกวงระเบียบวัฒนศิลป์ต่างก็พร้อมใจกันจัดอาหารแห้งมาใส่บาตรในช่วงเช้าค่ะ

ที่หลังจากนั้นนะคะก็เข้าช่วงพิธีไหว้ครูครอบครูค่ะ
เพื่อให้เปิดฤดูการใหม่นี้ทางวงมีแต่ความปัง ราบรื่นตลอดทั้งปีค่ะ ส่วนไทย ค่ะ
ส่วนใครที่กำลังรอว่างานมงคลนี้จะมีตัวเลขมาฝากหรือเปล่าค่ะ

เพราะว่าวันอาทิตย์เป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมคะ
งานใหญ่ของระเบียบวัฒนศิลป์ก็ต้องถามล่ะค่ะ

ซึ่งเลขที่ปรากฏในงานครั้งนี้ก็คือ

ลูกทุ่งสายบุญพี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ
ไปกับศรีภรรยาเลยพี่ทิพย์คนสวย
ไหว้เทพเจ้าต่างรวมไปทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยู่ภายในพุทธสถานจีเต็กลิ้มจังหวัดนครนายกค่ะ
ซึ่งพี่ยิ่งยงนี้นะคะก็ไหว้เทพเจ้าต่างขอความเป็นสิริมงคล

ขอให้กลับมาแบบว่ามีลาบเต็มกระเป๋าเลยคุณผู้ชม
นี่ตีคล้องร้องเปล่าปุ๊บให้โด่งดังใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวจะมีการเป็นรูปรูปด้วยนะ
ใครที่มาที่นี่เนี่ยนะเขาบอกว่าอยากมีเงินมีทองกลับบ้าน
ให้ไปทำการลูบหลังพังพรนี่นะ
พังพรตัวนี้จะอยู่ตรงตักของเทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะ
รูปตั้งแต่หางจรดหัวนะคุณผู้ชมนะ
ขอเงินขอทองซึ่งพี่ยิ่งยงแล้วก็ภรรยาเนี่ยไม่พลาด

รูปมาแล้วได้เงินมาเต็มกระเป๋าเลย

รออะไรล่ะพี่ยิ่งยงก็กดขอตัวเลข

อินเทรนด์นี่มีกฎอัตโนมัติ
เขย่าเซียมซีให้เมื่อยมือไม่ต้องจุดทูปให้เหม็นควัน
ได้มานี่เลยเจ็ดหกศูนย์แล้วยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะ
จุดทูปมาด้วยเพื่อความคลาสสิกค่ะ
ได้ตัวเลขมาก็คือสามหนึ่งหกนั่นเองค่ะ

ถูกต้องค่ะส่วนนักร้องหนุ่มการทัศนะค่ะ
คนนี้เดินทางไปที่อุบลราชธานีค่ะวัด
หาวนารามหรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดป่าใหญ่

ก็เลขที่ได้มาฝากกันก็คือเลข
น้องการบอกมาบอกว่าฝากขอโทษมาด้วยนิดนึง
เพราะว่าคือไม่ได้ให้เห็นตัวเลขช่วงเสี่ยงเซียมซี
เพราะว่าคุณพูดก็พูดว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น
กำลังจะถ่ายปุ๊บโทรศัพท์ดับ

โถ อาจจะถ่ายภาพเยอะ

ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นเลขมงคล
ก่อนที่วันที่สองทุกคนจะต้องรวย